อยากจะจิ้นให้เขาเป็นคู่จริงซะเหลือเกินใช่ไหมคะพี่แจ๊ค
คุณผู้ชมข่าวแรกขอเปิดข่าวนี้นะคะ

คุณผู้ชมหลังจากที่ตัดต่อรูปกันมานานนะคะ

เมื่อวานนี้สดร้อนคลิปนี้เลยนะคะเขาเจอกันจริงคุณผู้ชม
ไม่ใช่ตัดต่อแล้วล่ะค่ะแล้วแฟนคลับบอกว่าเหมือนฝันที่เป็นจริง
แบบนี้เลยเชอรี่นะคะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะ Daddy Pat Power Pat นะคะ
ไปออกรายการค่ะที่ พี่แอฟทักษะออนเนี่ยไปเป็นพิธีกรคุณผู้ชม นะคะ ค่ะ อ่า
ระหว่างอัดรายการเนี่ยเขาคุยกันกระจุ้งกระนิ้งนะคะแต่ด้วยความสุภาพแล้วนะคะ
พี่แพทย์เขาไม่ได้แซวแม่แอฟสักเท่าไหร่

พอเสร็จรายการปุ๊บนะคะเขาก็มาถ่ายรูปหน้าสตูดิโอแบบนี้ค่ะ
แฟนคลับเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าเขามีเกิดคุยกันแบบว่าสุภาพนุ่ม
เขาเรียกแทนตัวเองกันว่าเรากับเธอ

บางเพจก็เอาไปเขียนแซวนะบอกว่าคู่นี้เนี่ยเหมือนคนอยู่หน้าห้อง

แบบนักเรียนดีเด่นหน้าห้อง
ซึ่งบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะก็สอบถามความรู้สึกค่ะ
ทั้งคู่บอกว่าดีใจมากที่ได้เจอกันสักทีนะคะ
ส่วนเรื่องละครค่ะทั้งคู่ก็อยากจะเล่นด้วยกันนะคะ
เห็นบอกว่าบทไหนจัดมาแม่แอฟก็พร้อมจะเล่นนะคะ

เขาเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็สวยแล้วก็เป็นคนที่เก่งมากในเรื่องการแสดง
แต่ถ้าต้องมาเล่นจริงๆเนี่ยผมก็ไม่ได้ ไปกำหนดหรอกว่าจะต้องเป็นบทนู้นบทนี้
จะต้องเป็นพระเอกอย่างเดียวหรืออะไรอย่างนี้ฮะ
คือว่าผมมองเรื่องการแสดงเป็นเรื่องของงานศิลปะอย่างหนึ่งนะฮะ
เขาก็น่ารักอะครับเขาก็น่ารักเขาก็มี ความ ความมีความคิดมีทัศนคติ ที่ดีกับเราอะไรเงี้ยครับ
ผมก็รู้สึก ยินดีด้วยอะไรเงี้ยครับถ้ามีวันนั้นจริงๆครับ
ได้ดูการสัมภาษณ์ของคุณแพทย์นะคะก็รู้สึกขอบคุณมากเลยค่ะ
คือคุณแพทย์ให้สัมภาษณ์ดีมากแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งมากค่ะ
นี้ต้องแล้วแต่คุณแพทย์จะให้เกียรติมาเล่นละครไหมคะ จริงพี่แจ๊คในคอมเมนต์ ในเพจดังๆที่เขาลงรูปคู่นี้นะมีการวางพล็อตละครแล้วหลาย ละครหลายเรื่องเลยเรื่องเก่าๆเขาบอกอยากเอามารีเมคนะละคร เก่าๆแล้วก็ให้คุณแอฟกับคุณ แพทนี่เล่นกัน ค่ะ ใช่เออค่ะ อืม ใช่ นะคะ เออเออน่า จะไม่ใช่คู่จิ้นทิพย์แล้วล่ะในอนาคตน่าจะเป็นคู่จิ้นจริงๆหรือเปล่า
เขาอายุเท่ากันนะคะ คือเป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็เขาแบบว่าสไตล์เดียวกันเลย เรียบเรียบนิ่งๆ นุ่มๆ ดูแล้วละมุนละมุนจริงๆ คุณผู้ชมค่ะอะรอ เชียร์ละครกันต่อไปเนาะว่าจะได้ เล่นเรื่องอะไรกันต่อค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ